เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นสำนักของฤษีตนหนึ่งอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี ค่ะ
เขาบอกว่าลูกศิษย์นี่ไปกันเยอะเหลือเกิน
ทำพิธีไหว้ครูแล้วก็อาบน้ำว่านด้วยนะ
ฮะ

ลงบ่อน้ำว่านไปไม่รู้ของขึ้นหรือว่าอะไรยังไง
หรือจะอุปทานหมู่หรืออะไรยังไง
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะแต่เราก็อยากตรวจสอบให้ว่าเออมันยังไงกันแน่
เป็นอาสมของฤษี
คนหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

จะมีลูกศิษย์เขาสามคนอยู่ในบ่อน้ำว่าน แล้วเต็มไปด้วยสายสิญจน์ล้อมรอบนะฮะ
มีรูปปั้นรือสียักษ์ด้วยนะฮะเป็นปู่ฤษีนะครับ
นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงที่สายสินล้อมรอบอยู่เนี่ย
จะมีรูปปั้นปู่ฤษีอยู่ ข้างนอกบ่อจะมีลูกศิษย์คนอื่นคอยยืน ประคองอยู่
สำหรับคนที่อยู่ในบ่อที่กำลังของขึ้นกันอยู่
ส่วนคนที่เป็นพ่อปู่ฤษีของอาสมแห่งนี้
ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ทางซ้ายของบ่อนะฮะคอยทำพิธีอยู่
เราเห็นคลิปนี้แล้วคนก็โอ้โหแปลกใจสงสัยเออเกิดอะไรขึ้น
ส่วนนี้คือคนที่เป็นฤษีที่ทำพิธีนะครับ

คือตำหนักพ่อแก่โยคีวาดาบท กายทรงพ่อเชิญ
ในตำหนักจะมีรูปปั้นพ่อปู่ฤษีอยู่เยอะแยะไปหมดนะฮะ
วางอยู่บนแท่นบูชา และเราก็ได้เจอกับฤษีตนนี้นะฮะ
เขาชื่อนายเผชิญทูลฉลาดนะครับบอกว่าเป็นร่างทรงพ่อแก่โยคีวาดาบท
และเป็นคนทำพิธีที่เกิดขึ้นตามคลิปเมื่อกี้นี้
คลิปนี้เนี่ยเป็นพิธีอาบน้ำว่านร้อยแปดและพิธีไหว้ครูนะ
เผชิญบอกว่าทำพิธีไหว้ครูกับอาบน้ำว่านตรงนี้
เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็เปิดโชคลาภให้กับลูกศิษย์
จะจัดขึ้นทุกปีนะฮะ ในเดือนมีนาคม อ่า
ส่วนคลิปที่มันเผยแพร่ออกมาเนี่ย ความจริงแล้วมันเป็นคลิปของช่วงปีก่อนนะ
สงสัยจะมีคนไม่หวังดีเอาออกมาเผยแพร่ ก็เลยฝากบอกว่า
เผื่อใครที่แบบไม่เชื่อเนี่ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อ่า
ศรัทธาก็อย่ามาลบหลู่ เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล
มันเป็นงานครูปีงานประจำปี ของที่ตำหนัก พ่อแก่เนี่ย ครับ
พ่อโยคีวารบท คือหนึ่งสองมีนาคืองานครูปี
คืองานไหว้ครูคืองานครอบครูใหญ่ ในงานยังมีพิธีต่าง
คือการครอบครู แล้วก็มีวิธีพิเศษก็คืออาบน้ำว่าน ครับ
เข้าใจป่ะ ประมาณนี้ในคลิปนั้นเป็นเอ่อ
วิธีการที่ว่าคืออาบน้ำว่านร้อยแปด
แล้วก็มีอาการลักษณะแบบนี้นะฮะค่ะแต่ทางนายฉลาดอ่า
เผชิญทูลฉลาดที่เป็นร่างทรงพ่อแก่โยคีวาดาบทเนี่ย

อืม แล้วเมื่อกี้ก็ฝากร้านไว้